ส่วนเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมา สองสาม วันแล้วนะครับ
แล้วก็มีการนำเสนอทั้งในโลกโซเชียล

ว่าตำรวจไปจับกลุ่ม
พ่อที่พาลูกสาววัยสามขวบ
กำลังจะไปส่งโรงเรียนและลูกสาวเนี่ย
นั่งมอเตอร์ไซค์มากับพ่อและไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับ

ที่คุณพ่อเขาไปโวยวายกันที่โรงพักเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้จบแล้วนะ

เพราะคุณพ่อก็ออกมายอมรับแล้ว
ผมไม่รู้จริงว่าเด็กสามขวบ

ผู้โดยสารทุกคนต้องใส่ต้องใส่
ตำรวจเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนทุกคนนะครับ
ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวไล่เรียงเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กสาวขวบครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อก ผมบอกให้เขาออกใบสั่งเขาไม่ออกเขาใช้พามาหาร้อยเวรสอบสวน แล้วที่คนอื่นเขาขี่รถไปผมชี้ให้จับเขาไม่จับไม่ใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันครับ แล้วเขาจะผมมาสอนอทำไมครับแค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ

ว่าเขาละเว้นปฏิบัติหน้าที่เราไม่ชอบ
คนอื่นเขาไม่จับครับเขาจับผมคันเดียวครับ

ผมจะแจ้งความดำเนินคดีผมใช่ไหม

ข้อหาคุณก็ต้องออกใบสั่งให้ผมครับ

แต่ว่าเมื่อกี้สักครู่นี้คุณบอกว่า คุณ

คุณไม่พูดคุณยังไม่ฟังผมเลย เพราะว่า
เด็กถ้าเด็กทำผิดก็คือว่าออกใบสั่ง
ต่อเลยนะ คุณก็ออกไปสั่งผมจะได้กลับไปทำมาหากินครับ ผมจะไปสั่งระบุเป็นหลัก
ฐานว่าเด็กสามขวบไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับ นั่งข้างหน้าถึงเป็นลูกผมลูกผมเองด้วยครับไม่ใช่ผู้โดยสารครับ

แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็เถียงตำรวจกันอยู่นะฮะ

คุณพ่อมาพร้อมกับเด็กหญิงวัยสามขวบ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
เพราะคุณพ่อจะไปส่งลูกที่โรงเรียนใช่ไหมฮะ
โดยที่คุณพ่อก็ขี่ปกติ
ส่วนคุณลูกก็นั่งด้านหน้า

นั่งด้านหน้าคุณพ่อแต่ไม่สวมหมวกกันน็อก

ตรวจอยู่กลางถนนแล้วก็จับเลยนะครับ
จากนั้นก็ให้คุณพ่อมาที่โรงพักของสนบางขุนนล
เพื่อจะสั่งปรับเสียค่าปรับต่าง
ข้อหาที่ไม่ให้ลูกสวมหมวกกันน็อกนะครับ
คลิปเหตุการณ์นี้ถูกนำมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้น
แล้วก็คุณพ่อก็มาถกเถียงกับตำรวจอย่างที่ได้ยินกันอย่างเมื่อกี้แหละครับ

นายพงพิพัฒน์ใจสายอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นคุณพ่อ
และเป็นเจ้าของคลิปที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เอง
ก็เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางขุนนลอีกครั้ง
เพื่อชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พอคลิปมันออกไปในโลกโซเชียลมันเริ่มหวานปลายแล้ว

คนมาเอาจริงด่าคุณพ่อก็เยอะ
ใช่คือก็พูดบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อไม่หัวหมอ
จ่ายค่าปรับไปก็จบแล้วแล้วอย่ามาเถียงว่าไม่รู้
คือในคลิปที่เถียงเนี่ยคุณพ่อเขาโมโหว่า
ทำไมไม่ให้ใบสั่งมาเลยณที่ที่ตรวจเจอนะครับ
แต่ทำไมต้องให้คุณพ่อพาลูกมาที่โรงพักของสนบางขุนนล
เสียเวลาในการทำมาหากินของคุณพ่อ
แต่ว่าเช้าทำรับจ๊อปเป็นวินมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ต้องส่งลูกไปโรงเรียนด้วยนะครับ
เมื่อวานี้คุณพ่อเองคุณพงพิพัฒน์ ออกมาพูดกับผู้สื่อข่าว
เพราะคิดว่าตัวเขาเองไม่ผิดจริง
คิดว่าเด็กไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกจริง
แล้วก็ทีนี้ได้รับการอธิบายจากตำรวจจนใจเย็นแล้วเข้าใจแล้ว

พร้อมทั้งจ่ายค่าปรับไปสองร้อยบาท
ที่ทำไปก่อนหน้านี้เพราะความโมโห
ไม่คิดว่าเรื่องมันจะกระจาย
แพร่ออกไปขนาดนี้จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตำหนิ

จึงอยากจะขอโทษทั้งตำรวจ

เขาก็บอกว่า ผิดนะครับ ผมก็เลยให้เขาออกใบสั่งให้ผมก็ผมก็โมโหอยู่เพราะมันทำไมต้องจับเราอะไรอย่างนี้มันคนเราก็
อื่นก็มีเยอะแยะเขาก็ไม่จับตามตามไฟแดงส่วนมาก
ก็จะมีหน้าโรงเรียนอนุบาลทุกที่นะครับ มันก็จะจะเป็นอย่างนี้แหละ
ในในในส่วนมากนะ เราก็เลยคิดโมโหไงทำไมเราต้องโดนคนเดียวอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยมีอารมณ์แล้วก็เลย โต้ตอบไปเราก็ยอมรับว่าเรา
เป็นฝ่ายผิดนะครับที่ไม่สวมหมวกกันน็อกให้ลูกครับ
ข้อกฎหมายเขามีอยู่แต่เรายังไม่รู้ว่ามันมีกฎหมายข้อนี้ไง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นสักโตกว่านี้ถึงจะใส่
เพราะว่าเด็กมันนั่งอยู่ตรง นั่งระหว่างขาครับไม่ได้นั่งท้ายอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยโต้แย้งแต่ที่จริงเขาบอกมันผิดครับต้องชน
ก็เลยเพิ่งมาเข้าใจตอนที่เขาอธิบายนี่นะครับ
ผมก็ยอมรับผิดไปแล้วแล้วก็จ่ายค่าปรับเขาไป ตามที่ร้อยเวร
อ่า เปรียบเทียบปรับไปครับ
นี่แหละครับเหตุผลของคุณพ่อคือหนึ่งไม่รู้จริงว่าเด็กต้องสวมหมวกกันน็อก
ทำไมตำรวจไม่ให้ใบสั่งณจุดตรวจเลยเขาจะได้ไม่เสียเวลาต้องมาที่โรงพักอีก
ซึ่งเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ตำรวจอธิบายไปแล้วว่าตำรวจพยายามจะให้ใบสั่งแล้วนะครับ
แต่ตัวคุณพ่อไม่ยอมเอาไม่ยอมเอาไม่ยอมเสียค่าปรับไม่ยอมอะไรสักอย่าง
ตำรวจก็เลยบอกมางั้นต้องมาที่สอนอหน่อยนะครับ
ใช่มาให้คุยกับนายฉันหน่อย หน้างานคือจบกันไม่ได้
แล้วก็สามทำไมผมต้องโดนคนเดียวในเมื่อตรงจุดตรวจนะโอ้โห
รถจักรยานยนต์คันอื่นผู้ใหญ่ก็ไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยซ้ำนะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกสำเริงระบุนะครับว่าจุดที่จับกลุ่มอยู่บริเวณแยกบางขุนนลท์
ตำรวจจราจรที่อำนวยงานจราจรในช่วงเร่งด่วนตอนเช้าพบผู้กระทำผิด
จึงได้จับกลุ่มตามหน้าที่แล้วก็ตำรวจก็มีอยู่คนเดียว
พอจับกลุ่มคุณพ่อแล้วก็ไม่สามารถจะเหลียวหรือว่าจะหันไปจับกลุ่มคนอื่นได้อีก
อันนี้คือเหตุผลเลยนะ เออใช่ฮะ
แล้วก็ตำรวจเกรงว่าเด็กจะได้รับอันตรายเพราะเด็กไม่สวมหมวกกันน็อก
แต่ผู้กระทำผิดไม่ยอมรับผิดจึงไม่สามารถออกใบสั่งได้
ก็ต้องเชิญผู้กระทำผิดมาพบพนักงานสอบสวนเพื่ออธิบายข้อกฎหมายจนเข้าใจ
และท้ายที่สุดก็ยอมชำระค่าปรับจำนวน สองร้อย บาท
ซึ่งตำรวจมีความห่วงใยในความปลอดภัยเพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุเด็กจะบาดเจ็บหนักกว่าผู้ใหญ่
หลังจากพูดคุยเข้าใจกันด้วยดีนะครับทางผู้กระทำผิดได้ทำความเข้าใจกับตำรวจผู้จับกลุ่ม
แล้วก็ได้ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนที่นำเรื่องไปโพสต์จนเกิดความเสียหาย
ทางตำรวจก็จะมีการดำเนินคดีหรือไม่นั้นผู้สื่อข่าวก็ถาม
ตำรวจบอกว่าขึ้นอยู่กับทางผู้บังคับบัญชาว่าจะดำเนินการหรือไม่อย่างไร
พร้อมกันนี้ทางตำรวจได้มอบหมวกนิรภัยให้กับนายพรพิพัฒน์
ให้นำไปใส่ให้ลูกเวลาเดินทางด้วยก็เป็นหมวกเด็กนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของหนูน้อยสามขวบที่หนูก็ไม่รู้อะไรเลย
ผู้ใหญ่ก็เถียงอะไรกันก็ไม่รู้ คุณพ่อเถียงอะไรกับพี่ตำรวจ
แต่ต่อไปนี้ก็มีหมวกกันน็อกใส่แล้วนะป้องกันความปลอดภัย
คือในคลิปผมเห็นเด็กเขากลัว
พอตำรวจเปิดประตูเข้ามาเด็กถอยกลัวมากเลย
ภาพจำของเด็กเด็กเราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาคิดยังไง
แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบลงแล้วตำรวจก็ห่วงให้หมวกกันน็อกไป
แต่ทางด้านฝากฝั่งคุณพ่อก็ถือว่าทำผิดกฎจราจร
โดนปรับไปสองร้อยบาท ใช่ แล้วก็ออกมาขอโทษ